ก็ได้ออกมาประกาศโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้นะคะเรืออากาศโทชาญวิทย์วงประเสริฐค่ะรองประธานและก็เลขาธิการ
สหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า

สถานการณ์ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นภายในเดือนมิถุนายน
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดให้บริการตามปกติของสายการบิน
การเดินทางเข้าประเทศเจ้าภาพและไม่มีการกักตัว สิบสี่ วัน
หากว่าไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ในปีนี้

ที่จะต้องคัดเลือกทีมไปชิงแชมป์โลกปี สองพัน

ก็ได้หาแนวทางอื่นเอาไว้แล้วค่ะ
ก็คือคัดเลือกจากอันดับโลกไปแข่งขันแทนค่ะ
ทีนี้ไปดูสิบโปรแกรมการแข่งขันนะคะ

ก็มีรายการเยาวชนสี่รายการ
รายการประชาชนหกรายการนะคะ
โมสรชายก็จะแข่งที่นครราชศรีมาช่วงปลายเดือนสิงหาคม
นอกจากนี้ก็มีสโมสรหญิงนะคะ
ที่จะแข่งขันกันที่จีนในช่วงเดือนกันยายน
ในประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะคะ
แต่ว่ารายการนี้ยังต้องรอยืนยันเจ้าภาพค่ะ